เจ้าอาวาสวัดพระศรีสว่างวงที่หาดใหญ่เนี่ย
ออกมาร้องเรียนต่อสื่อหรอกบอกฝากบอกญาติโยมหน่อยนะ
อาตมาเนี่ยจะไม่ไหวแล้ว ญาติโยมเอาทั้งหมาเอาทั้งแมวเนี่ยมาปล่อยที่วัด
จนมีเป็นร้อยตัวตอนนี้หมาเขาแบ่งแก๊งกันแล้วคุณ
เขามีแก๊งอย่างนี้แก๊งสาราการประเรียนและแก๊งหนึ่ง
แก๊งสาราบำเพ็ญกุศลศพละแก๊งหนึ่งเลยไม่ถูกกัน
สร้างความเดือดร้อนส่งเสียงดังแล้วเขาก็กัดกันด้วย
คือนอกจากพระจะต้องเตรียมอาหารให้สุนัขต่างเหล่านี้ต้องเลี้ยงดูแลแล้ว
ยังต้องห้ามปรามศึกอีกนะฮะ เออ อันนี้นี่ ห้ามปรามห้ามปรามห้ามปราม

แต่ว่าตอนนี้มีไก่ชนถูกเอามาทิ้งที่วัดอีกแล้ว

คือเจ้าของไก่ชนเอาไก่ไปชนแล้วมันแพ้
แล้วพอเขาแพ้มาเจ้าของไก่ก็เอามาทิ้งไว้ที่วัด

ตอนนี้มีทั้งแก๊งหมาแก๊งแมวแก๊งไก่แก๊งอะไรอีก

โดยพระพีรวัตรประยุโตพระลูกวัดศรีสว่างวง

มันมาแล้วมันก็ออกลูกออกหลานดูคุณดูสิ

ตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยอาตมาก็ต้องเลี้ยงดูนะฮะ
จากร้อยตัวเดี๋ยวก็จะเพิ่มเป็นสองร้อยตัวสามร้อยตัวนะครับ
เพราะว่าที่วัดเนี่ยคุณวัดเกาะเสือแห่งนี้นะ
เป็นวัดที่มีถนนตัดผ่านกลางวัด

ทำให้มักจะมีชาวบ้านหรือว่าคนในพื้นที่อื่น

หมาปล่อยแมวออกมาเลย

บางครั้งก็ใส่กล่องมาทิ้งไว้

ก็มีที่ตายคากล่องก็มี

ทางวัดจะติดป้ายห้ามนำสัตว์เลี้ยงมาทิ้ง

เป็นไก่ชนที่เขาบอกว่าชนแพ้
เจ้าของไม่กล้าฆ่าไม่กล้ากินไม่กล้าแกล้ง
แล้วก็มีถ้าจะสังเกตเห็นมีไก่แจ้ด้วยนะ

เอามาทิ้งไว้แบบนี้ก็เป็นภาระพระนะฮะ
พระก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องเลี้ยงดู
ตามหลักเมตตาธรรมนะครับก็มีหมาเนี่ยเขาก็แบ่งกลุ่มแบ่งกวนแบ่งแก๊งกันอยู่
อย่างที่บอกไปแก๊งสาราบำเพ็ญกุศลศพแก๊งสาราการประเรียน
หากตัวไหนหลงข้ามเขตก็จะถูกรุมกัด
ยกเว้นเจ้าใหญ่และเจ้าบ๊อบบี้อายุมากที่สุดในวัดแล้วเขาเป็นหัวหน้าแล้ว
ระดับหัวหน้าไม่มีใครกล้าแหยมแล้วเขาเดินได้ทั่ววัด
เจ้าใหญ่กับเจ้าบับเบ้นะฮะ
แต่สุดท้ายพระท่านบอกว่าวอนเถอะโยมอย่าเอาสัตว์มาทิ้งไว้ที่วัดเพิ่มเติมเลย
เพราะมีมากจนดูแลกันไม่ไหวอยู่แล้ว